มาดูเรื่องที่อยู่สูงกันหน่อยก่อนจะไปดูเรื่องชายที่ปีนเสาสื่อสารนะ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งก่อนค่ะเป็นช่างที่ไปตัดต้นไม้
ก็ขึ้นไปตัดต้นไม้สูงห้าเมตรคุณ
ทีนี้อากาศมันก็ร้อนก็เลยเป็นลม
พอเป็นลมแล้วทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเร่งช่วยเหลือนะคะเดี๋ยวไปดูวินาทีตรงนี้กัน
นี่แหละคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอารถกระเช้ามาช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ติดอยู่บนต้นไม้ค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้
อาสากู้ภัยร่วมกับตันยูจุดเมืองนครนายกได้รับแจ้งมา
บอกว่าเนี่ยกู้ภัยมาช่วยหน่อยตอนนี้มีคนงานตัดต้นไม้เป็นลม
แล้วติดอยู่บนต้นไม้สูงตั้งห้าเมตรแน่
เขาก็ถามเลยว่าจุดพิกัดอยู่ตรงไหน
ปรากฏว่าอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสองที่บ้านตลาดเก่า

ช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้วไงคุณสืบสกุล
สัปดาห์นี้เดี๋ยวกลางสัปดาห์เปิดเทอมแล้ว
ก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งไม้กันนะคะ
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน

คุณก็เลยต้องตัดต้นไม้หน่อยนะฮะ
เออพอไปถึงเนี่ยก็เจอนายสามารถอินเทศ

แล้วก็มีนายชานนท์แพทย์สิริ
นั่งบนบันไดเหล็กประคองตัวเอาไว้อยู่
จากนั้นค่ะอาสากู้ภัยร่วมกับตันยู
ก็ประสานฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ให้เอารถกระเช้ามาช่วยเหลือ
หลังจากที่สามารถนำตัวนายสามารถที่เป็นลมลงมาได้
นายชานนท์ก็มีอาการเป็นลมด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรอากาศมันร้อนมากค่ะ
ตากแดดอยู่แบบนั้นคอยช่วยเหลือ
นายสามารถคนที่เป็นลมคนแรกอยู่นาน
ก็เลยคนช่วยเลยเป็นลมด้วยเมื่อลงมานะคะ

ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายก
ทั้งสองคนตอนนี้เนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะคะ

ก็ทราบว่านายสามารถขึ้นไปตัดกิ่งไม้

โชคดีนะคุณที่ไม่ร่วงลงมา

บางทีนะแรงดึงดูดมันก็จะหล่นลงมาได้
และที่สำคัญมีคนช่วย
คือนายชานนท์นั่นเองช่วยประคองเอาไว้ได้ทัน